วันนี้ก็ต้องคุยกันเรื่องหวยสามสิบล้านหวยเจ้าปัญหานี่แหละค่ะ
สรุปแล้วกล้องวงจรปิดมีจริงไหม

ฟังการวิเคราะห์กันชัดอีกสักทีหนึ่งกับคุณสุภาพคลี่ขจาย
ขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณก๊อฟครับ

ผมฟันทงอย่างที่คุณมิ้นตั้งโจทย์ไม่ได้หรอกครับว่าหวยเป็นของใคร
แต่จะพูดวิเคราะห์ในฐานะคนที่อยู่กับข่าวมาสี่สิบกว่าปี

ข่าวนี้ใหญ่เพราะว่าเป็นไปตามทฤษฎีที่ว่า
ข่าวที่เป็นข่าวที่คนอยากรู้
ข่าวที่ต้องรู้ข่าวที่ควรรู้นั่น
ไม่สำคัญเท่ากับข่าวที่คนอยากรู้
เรื่องนี้ก็คล้ายเรื่องของครูจอมทรัพย์นะครับ
คนอยากรู้ว่าลอตเตอรี่นี้เป็นของใคร
โกหกใครพูดจริง
ฉะนั้นพื้นที่ข่าวทั้งโทรทัศน์ทั้งหนังสือพิมพ์
เขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก
อยากรู้อย่างที่คุณมิ้นตั้งโจทย์ว่า
ตกลงเป็นของใคร
ใครพูดจริงใครพูดเท็จ

แล้วลักษณะอย่างนี้คล้ายกับลักษณะข่าวครูจอมทรัพย

ขณะนี้ คนที่บริโภคข่าวเนี่ย

กลุ่มที่ฟังทางนี้ทีนึงก็เชื่อทางนี้

เอ๊ะ ทางโน้นพูดก็น่าเชื่ออีกแล้ว

คนที่ปักใจเชื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง

หวยนี้เป็นของหมวดจรูนแง่
ก็เชื่อหมวดจรูนและไม่เชื่อครูปรีชา
กลุ่มที่เชื่อครูปรีชา
และมั่นใจว่าเป็นหวยของครูปรีชา

คำคำพูดของหมวดจรูน
ฉะนั้นแบ่งเป็นสามฝ่าย

ใครเชื่อใครก็ช่างเขาเถอะครับ

อย่าให้คนไม่เชื่อตำรวจก็แล้วกัน
อย่าให้คนไม่เชื่อตำรวจก็แล้วกัน
เพราะตำรวจเป็นคนทำคดี
เป็นกระบวนการยุติธรรมเบื้องต้น

ฉะนั้นงานนี้ตำรวจต้องเดินให้ตรงครับ

มีเรื่องอื่นเข้าไปเกี่ยวข้อง

เขาเคยไปคุยกับร้อยตำรวจโทจรูล

นี่นี่หมวดจรูนเป็นคนว่านะ

หวยตั้งสามสิบล้านยอมได้แค่สิบห้าล้าน

เอาแล้วถ้าคิดบนทฤษฎีนี้
ถ้าครูปรีชาใจกว้างบอกว่า

ถ้าได้มาผมเอาแค่สิบห้าล้าน

มันจะเจือจานไปยังไงล่ะ
ถ้าครูปรีชาชนะแล้วได้เงินมา
ฉะนั้นเรื่องนี้ตำรวจต้องเดินให้ตรง
อย่าให้คนคิดระแวงว่า
ตำรวจเดินไม่ตรง
แล้วอย่าลืมนะฝ่ายของคุณจรูนเนี่ย
เขาบอกว่ามีนายตำรวจใหญ่มาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ตั้งแต่ต้น
เมื่อวานนี้คุณจรูนก็บอกว่า
ซึ้งใจมากที่ทำกันอย่างนี้

ผมก็ไม่ได้เชื่อคุณจรูนหรอกครับ
ไม่ได้เชื่อคุณจรูนไม่ได้เชื่อครูปรีชา
เพราะเงินมันก้อนใหญ่แค่นี้
มันปั้นอะไรก็ได้ปั้นพยานได้

ขาวให้เป็นดำปั้นดำให้เป็นขาวได้ทั้งนั้น

ถึงบอกว่าตำรวจต้องเดินให้ตรง
อย่าให้คนคิดว่าตำรวจไปเกี่ยวข้อง

ในทางที่เอื้อประโยชน์ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง

เขารับเรื่องเขารอเรื่องอยู่แล้ว
แน่นอนเรื่องนี้เขาต้องตรวจสอบ
เพราะว่าอยู่ในความสนใจของประชาชน

แต่ว่าอย่าให้คนเกิดความระแวงและไม่เชื่อตำรวจ
อย่าให้คนมีความรู้สึกว่าตำรวจมีวาระซ่อนเล้น
อย่าให้คนที่เชียร์หมวดจรูน
มีความรู้สึกแคลงใจอย่างที่ว่า

ไม่เป็นผลดีกับพนักงานสอบสวน
แล้วจะไม่เป็นผลดีต่อศรัทธาที่ประชาชนมีกับตำรวจ

นี่ไม่ได้กล่าวหานะครับว่าตำรวจไปเกี่ยวข้อง
แต่ว่าอย่าทำให้คนคิดอย่างนั้น
มันมีหลายปัจจัยมาก
ที่ทนายความของของหมวดจรูนเนี่ย
พูดก็ว่ากันไปเถอะ

คนจะรอดูพยานหลักฐาน ที่ต่างฝ่ายต่างก็บอกว่า
มีพยานเด็ดที่จะไปให้การในศาล
มีหลักฐานเด็ดที่จะไปให้การในศาล
เรื่องนี้ต้องตามดูตรงนั้น
อีกเรื่องหนึ่งที่จะขีดเส้นใต้วันนี้
เรื่องที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งชื่อว่า
โรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราช

ครูสาวมีกิ๊กกับนักเรียนชาย
แล้วไปมีเซ็กมีเพศสัมพันธ์กันในห้องอาหาร
แล้วก็มีนักเรียนที่เป็นนักกีฬาด้วยกันนี่แหละ
ไปเห็นแล้วมาพูดกันปากต่อปาก
ก็กลายเป็นข่าวลามทุ่งแล้วมาเป็นข่าวโทรทัศน์

ย้อนกลับไปดูข่าวเก่าแล้วมาดูหัวข่าววันนี้
ครูสาวกิ๊กนักเรียนชายไม่มีมูล
คุณละอองศรีทิพย์แก้วผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬา

ท่านบอกว่าท่านได้เรียกประชุมผู้บริหาร
ได้ตรวจสอบข้อมูลไม่พบมีหลักฐาน
ไม่มีพยานใดที่ระบุได้ว่าจะเป็นเรื่องแบบนี้
แล้วเรื่องนี้กำลังจะเป็นการคึกขนอง
แล้วทำให้เกินการพูดต่อกันอย่างสนุกปาก
โรงอาหารที่ว่าที่เกิดเหตุนั้น
ก็ไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นได้
เนื่องจากมีสภาพเปิดโล่ง
ใต้อาคารเรียนไม่สอดคล้องกับข้อมูลที่เป็นข่าว
แล้วคุณละอองศรีก็ได้เชิญผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบ

ท่านบอกว่าข่าวออกมาในคืนวันที่ยี่สิบสามมกราเวลาประมาณสามทุ่ม
ในความเป็นจริงขณะนั้นเนี่ยมีนักกีฬา
นักกรีธาประชุมกันอยู่ข้างห้องอาหาร

พอมีข่าวออกมาทางรองฝ่ายวิชาการก็เรียกทุกฝ่ายมาพูดคุย
ก็ไม่มีข้อมูลว่ามีความสัมพันธ์อะไรกันเลย
แล้วไปถามนักเรียนคนที่อยู่ใกล้โรงอาหาร
ก็ไม่มีใครยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง
เพียงแต่ว่ามีคนหนึ่งพูดขึ้นมาแล้วพูดกันปากต่อปาก
เรื่องนี้ทำให้โรงเรียนเสียหายแล้วใครจะรับผิดชอบกับข่าวนี้
นี่ เอาเรื่องนี้มาพูดเพราะว่านี่เป็นอุทาหรณ์ของคนทำสื่อครับ
เขาส่งกันในไลน์เขาบอกกันปากต่อปากเป็นข่าวในไลน์ช่างเขาเถอะ
เพราะว่านั่นมันอยู่ในวงแคบ ในไลน์ในข่าวลือ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้สื่อก็ก็ไปงับข่าวลือ มาเป็นข่าวอยู่บนวงการ
อยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์ อยู่บนจอโทรทัศน์ อันนี้ต้องระวังครับ
เพราะมีฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องแบบนี้ยังจะต้องเกิดขึ้นอีก
เดี๋ยวนี้ใครพูดอะไรขึ้นมาที่ไหนใส่เข้าไปในไลน์เท็จจริงไม่รู้
ส่งกันต่อส่งกันต่อต่อเข้าไปในไลน์กลุ่มไลน์กลุ่มมีร้อยคน
ในร้อยคนนั้นแต่ละคนก็ส่งต่อกันไป แล้วก็กลายมาเป็นข่าว
อยู่บนจอโทรทัศน์อยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์ แล้วก็เกิดความเสียหาย
แล้วพอย้อนกลับไปอีกทีนึงแล้วใครจะชดเชยความเสียหายอย่างที่ผู้อำนวยการนี้ว่า
ฉะนั้นคนทำสื่อยุคนี้ต้องคิดใหม่แล้วครับ ว่าเราอยู่ภายใต้ผู้สื่อข่าวเป็นหมื่นเป็นแสน
และผู้สื่อข่าวเป็นหมื่นเป็นแสนนั้นเท็จหรือจริงก็ไม่รู้พูดกันปากต่อปาก
แล้ว แล้วทำให้คนเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง
ฉะนั้นกระบวนการตรวจสอบยังจำเป็นต้องมีคนทำข่าวรุ่นเก่าเนี่ย
เวลาเรื่องแบบนี้เนี่ยเขาต้องตรวจสอบ อย่างน้อยเนี่ยตรวจสอบเบื้องต้นก่อน ว่า มีมูลไหม
ถ้ามีมูลว่ากันไป แต่ถ้าไม่มีมูลจบ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันกลายเป็นว่า ถ้ามัวแต่ตรวจสอบไม่ทันคนอื่น
คนอื่นเขาได้ปั๊บเขาขึ้นจอทันทีเอ๊ะเขาเร็วกว่าเรา
มัวแต่ตรวจสอบไม่ทันเขาออกข่าวหลังเขาแพ้เขาเรตติ้งสู้เขาไม่ได้
เอ๊ะถ้าอย่างนี้ความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับสังคม

ที่ไม่ได้ทำผิด แล้วใครจะไปป้องกันเขา
กรณีนี้จะเป็นตัวอย่างมากว่า โรงเรียนนี้เสียหายไปแล้ว
ครูคนที่ว่าเนี่ยอยู่ไม่ได้ครับลาออกไปแล้ว
และไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นต่อในทางสังคม
วันนี้ก็ต้องต้องพูดกันตรงหน่อยว่า
ถ้าคนทำสื่อไปงับเหยื่อแบบนี้มา แล้วก็ไม่มีการตรวจสอบ

จะเป็นโทรทัศน์ไม่ว่าจะเป็นวิทยุไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์
สังคมมันจะยิ่งยุ่งเข้าไปอีก
ไม่เจอกับตัวเองไม่รู้หรอกครับว่า
ถ้าเราถูกกล่าวหาโดยไม่มีมูลแล้วเป็นข่าวไปทั่ว
เราจะรู้สึกยังไงเราจะอยู่ในสังคมยังไง
แล้วเราต้องเผชิญกับอะไรบ้าง
ล้วนแล้วแต่น่ากลัวทั้งนั้นครับคุณมินครับคุณกอล์ฟครับ
ค่ะ ก็ต้องรอดูกันแหละ เพราะว่าคือเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นประเด็นสังคมที่ทุกคนสนใจกันจริงๆ
แล้วก็มันเป็นเรื่องสั่นสะเทือนวงการเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าแล้วต่อไปสมมุติถ้ามีคนซื้อแล้วเราถูกแล้วมีคนมาแจ้งความอย่างนี้เราจะพิสูจน์ยังไง
ก็นี่แหละเรื่องนี้เรื่องนี้ต้องดูผมว่าโดยเฉพาะเรื่องหวยเนี่ย มันจะต้อง โทษนะ
ผมคิดว่าถึงศาลแล้วเนี่ย ถ้าไม่มีพยานหลักฐานชัดเจนอะไรสักอย่างเนี่ยนะ ครับ
สารตัดสินแล้วคนก็ยังแคลงใจนะ

สิบล้านบาท ขอบคุณคุณสุภาพด้วยคุณผู้ชม
เรื่องนี้อย่างที่บอกว่ายังต้องติดตามกันต่อ สามสิบ ล้านอีกนานค่ะ